คุณผู้ชมนี่เหมือนกันค่ะตายแบบไม่สมควรตายเลยนะคะ
หนุ่มที่จังหวัดขอนแก่นอายุสิบเก้าปีเท่านั้นค่ะ
ท้าทายกับอริผ่านทางเฟซบุ๊กเชื่อไหมคะว่าอริมาจริงค่ะ
พกปืนมาเจาะยิงเสียชีวิตคาที่เลยนะคะเข้านัดกันไป
นัดกันไปตรงนี้ก็คือ หน้าโรงงานผลิตรองเท้า
ริมถนนมะลิวันตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตรงนี้แหละค่ะเห็นไหมที่เราเบอร์ภาพค่ะ
ผู้เสียชีวิตน้องอายุสิบเก้าปีเท่านั้นชื่อว่านายนพดลพันชมพูนะคะ
นอนเสียชีวิตในลักษณะคือคว่ำหน้าหมวกกันน็อกเนี่ย
แล้วเหตุการณ์เกิดสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
สุดท้ายแล้วตำรวจในท้องที่ก็คือโรงพักบ้านเป็ด
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะไปถามค่ะถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือนพดล
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าโรงงานไม่นานค่ะ
แล้วผู้ตายก็เดินเข้าไปคุยกับคนในรถ

แต่คนในรถเนี่ยยิงสวนกลับออกมาปรากฏว่านพดลตายคาที่เลยค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะขับหลบหนีไปนะคะ
ต้องถามคุณแม่คุณแม่ลูกชายเคยไปมีเรื่องกับใครอะ
ถามคุณแม่ดวงจันทร์พันชมพูนะคะเป็นคุณแม่ของนพดล
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
ไม่น่าเชื่อนะคะเดี๋ยวนี้คือมันเป็นดาบสองคมจริงค่ะ
แล้วกลายเป็นว่ามาเจอกันนัดเจอกันจริงนะคะแล้วยิงกันตายค่ะ
ไปพบว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
มาคอมเมนต์ลักษณะคือท้าทายตอบโต้กัน
แล้วนัดกันมาเคลียร์ปัญหากับผู้ตายที่หน้าโรงงานจุดเกิดเหตุนี่แหละ
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็ต้องไปขยายผลต่อนะคะว่า
ต้องตามตัวมาสอบปากคำว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนพดลหรือเปล่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะสื่อโซเชียลเนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์
กลายเป็นว่าทะเลาะกันผ่านสื่อโซเชียลแล้วแบบตามมาฆ่ากันนะคะ